มีคลิปมาเตือนใจเป็นอุทาหรณ์สองคลิปกับคนที่ขับ
รถผู้ชายคนหนึ่งเขาจอดรถแล้วเขาลืมลึง
เบรกมือ รถมันไหล แต่สิ่งที่เขาทำคือเอา ค่ะ ครับ
ตัวเองไปขวาง แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถดันแล้ว
จะเอารถเนี่ยหยุดได้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณผู้ชม
ทับไหม แน่นอนครับไปดูเลยครับ
อะเกิดเหตุระทึกแล้วครับ อ่า คุณเดชคุณเดช
เห็นนะ นั่นไง นั่นไง โอ้ย ตายตายหาย แกวิ่งหนี
นี่ไงร้องโอ้นั่นไงเห็นไหม ตูดแกไปกระแทกประตู
อืมนี่แหละนี่แหละนี่แหละอ๋อ
ขาแกน่ะดีขาไม่หักนั้นน่ะ คุณเดช
ไม่รู้ขาหักหรือเออนี่กำลังจะถามเลย

แล้วข้างหลังมันคือกำแพงห้องพักแหละครับคุณผู้ชม
นี่ที่จอดมันเป็นเนินนิดนึงเนาะ
เนี่ย โชคดีมันเป็นเนินอีกฝั่งนึงมันเลยแบบแรงซับไปนิดนึง
ไม่ได้กระแทกแรงเท่าไหร่นะ
โอ้โหมันก็น่ากลัวแหละนะฮะ
คนในคลิปน่าจะชื่อขุนเดชแล้วมั้งเพราะคนที่เขาถ่ายภาคในเสียงเขาบอกว่าขุนเดชขาหักหรือเปล่าไม่รู้
แล้วเอาไปขวางแบบนี้คุณผู้ชมแล้วขุนเดชเอาวิ่งเอาตัวไปขวางอีกครับ
กระบะมันก็กระแทกตัวเขากับผนังห้องนะครับไม่รู้ว่าขาเป็นยังไงบ้างอาจจะเจ็บหรือเปล่านะฮะ
เขาเอาไปโพสต์เอาไว้นะฮะเป็นอุทาหรณ์นี่ครับนี่เขาโพสต์แบบนี้เลยนะฮะ
เขาบอกว่าอุทาหรณ์ในการจอดรถในที่จอดนะฮะก็อย่าลืมเบรกมือนะฮะ
คนในคลิปเขาลืมเบรกมือเอาไว้ไม่ได้ดึงขึ้นมา
นะฮะแล้วก็คือตอนแรกเขาเขาเหมือนเขาเอาไม้อะไรไปขัดไว้ที่ล้ออะ

ก็เลยเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมระวังเป็นอุทาหรณ์
อีกหนึ่งคลิปกระชั้นชิดมากเหลือเกินไปดู

โอ้โหเห็นไหมฮะ
โดนป่ะ โอ้โห ไม่โดนครับ แต่เด็กเหมือนโดนรถกระแทก

นี่ แล้วไม่รู้เด็กมาจากไหนอะโอ้โห
มันมืดแบบนี้ไม่รู้มาจากไหนวิ่งออกมาจากเกาะกลางได้ยังไง
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เออ มองไม่ทันจริงนะ
นี่ฮะแล้วคือคนขับเขาเขาเห็นแล้วเขาพยายามเบรกแล้วแต่มันก็เนี่ยเนี่ย
แล้วเด็กเลยเลยหน้ารถไปพอดี
หันไปเห็นคือเด็กบาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนก็ล้มไปที่ฝั่งเลนซ้ายสุด

วันที่สิบแปดที่ผ่านมาบนถนนหลวงแพ่งเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
เกือบชนเด็กตายแล้วนะฮะอุทาหรณ์เลยการใช้รถ
คือขับเส้นทางคือเป็นทางหลวงก็จริงแต่ใครจะคิดว่าเด็กจะพุ่งออกมาเนอะ
นะฮะเด็กเขาอายุสักประมาณสี่ขวบได้
พุ่งออกมาจากเกาะกลางถนนเป็นพุ่มไม้มืดตัดหน้าอย่างกระทันหัน
นะฮะในตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสักสองทุ่มนะไฟทางก็เสียมา
มันก็เลยมืดขับรถมาเขาบอกว่าเห็นพยายามเบรกแล้ว
เหลือเขาบอกว่าอีกสามวิก่อนจะถึงตัวเด็ก
หรือว่าความเร็วของรถมันแรงกว่านี้เขาชนแน่
ว่าเด็กนั้นจะหลุดมือของผู้ปกครองมาข้ามถนนมาเอง
วัยกำลังซุกสนเลยนะสี่ห้าขวบ ค่ะ น่ากลัวนะ อืม
ใจหายใจคว่ำมาสองสามข่าวแล้วนะ ครับ